ลือกันให้แซ่ดนะคะว่าดาวพิมพ์ทองแล้วก็พอสลันเนี่ย

โดยฝ่ายชายเนี่ยตามง้อสุดฤทธิ์ค่ะ

เพราะว่าเจอดาวพิมพ์ทองเมื่อวานนี้นางก็บอกว่า
ก็มีแหละเหมือนนับหนึ่งใหม่

จะเป็นยังไงไปฟังดาวพิมพ์ทองกันเลยดีกว่าค่ะ
หนูตอบในทุกการสัมภาษณ์นะว่ายังรักอยู่
มันไม่ได้หมายความว่าใจอ่อนกับใจแข็งนะ
มันอยู่ที่ว่าตอนนี้เขาเข้ามาจีบ
แล้วมันดีขึ้นขนาดไหนในความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคน
ให้ความเป็นส่วนตัวกันมากขึ้นมากกว่าเดิม
ก่อนหน้านี้เราอาจจะตัวติดกันเกินไป
แล้วด้วยความที่มันอาจจะมีอะไรหลายอย่างอึดอัดกันด้วย
ถ้าอะไรจะเกิดอีกก็สมน้ำหน้าตัวเองอีก
เพราะว่าเราเลือกเองคิดรอบครอบ

หนูก็ขอปิดกั้นตัวเองในการที่ไม่คุยกับคนอื่น

ค่ะแหมตอบดี เนาะ อืม ใช่

มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะก็สมน้ำหน้าตัวเอง